ร้องได้ ลง

วเมืองราชมหายาโม

เววาใจหายเมื่อกลายสว่าง
แววเสียงเพลงแคลนจากแดนอีสานเมื่อสา
คนรักเมินห่างกลับมารักษาแผล ใจ เอ้ย
เป็นช่วงเวลาที่เครียดทีเดียว
เอาล่ะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
มีการย้อนมีการตะคุบมีหลายวิกฤตที่เกิดขึ้นในเพลงเพลงนี้
ณตอนนี้เลยทางเราเองเป๊กกับคุณป่า
แม้กระทั่งตัวเตอร์เองก็ไม่มั่นใจว่าในสิ่งที่ตะคุบตะคุบได้ครบไหม
ในสิ่งที่ย้อนย้อนได้ถูกต้องไหม
คือต้องบอกก่อนเนื้อมันวนพี่ตอนแรกนึกคิดว่าร้องได้แล้ว

พี่ถามเต้ยอีกคำนึงถ้าวันนี้ มันพลาดจริงๆเราจะรู้สึกยังไง
เลยทำให้เป็นอย่างนี้
พี่เป๊กขอโวยพรให้เตอร์เจอคำเฉลยที่ที่ดีนะคะ ครับ

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
นักสู้ชีวิตของเรานะครับน้องเตอร์
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องเตอร์ ร้อง

ลง รถทั่วเมืองรา มหายาโม
ร้องไห้โฮ เฮ้ย
อาจจะมีร้องคำอื่นไปแล้วนะครับ
ถึงแม้จะกลับมาร้องคำที่ถูกต้อง
ก็ถือว่าได้ร้องผิดไปแล้ว

จากเงินที่จะได้กลับไปแล้วสิ่งที่เตอร์จะได้หนึ่งเลยคือ

เตอร์เป็นเด็กคนหนึ่งเลยที่พี่เป๊กมอง
ด้วยความภูมิใจว่าช่างคิดช่างเจรจา
ช่างมีความรักให้คุณยายอย่างสวยงาม
พี่อยากให้เตอร์ภูมิใจตรงนี้ไว้ค่ะนะคะ
น้องเตอร์นะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับสามารถ ได้เงินทุนจากรายการของเราไปทั้งสิ้นนะครับ

ถ้าคิดเป็นเพลงก็เท่ากับว่าเราร้องได้สองเพลง

คนเราเนี่ยมักจะคิดถึงเรื่องผิดพลาด

เป็นบทเรียนแล้วโยนทิ้งลุกขึ้นแล้วไปต่อ

เอามาสักสิบตัวก่อนไหมลองดู

น่าจะได้อิดรอบๆแล้วก็ปูนมาฉาบครับ

ไม้ไผ่มาสานขัดแทนลวดอะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวเฮียเดี๋ยวพี่โทรบอกเป็นญาติญาติกัน อย่าไปยุ่งกับบ้านเตอร์มากเฮ้ยพยายามตลกนะเนี่ยเราไม่ขึ้นเพลงเลยเหรอ อย่ามากิน ได้ครับนะครับวันนี้นักสู้ชีวิตของเรานะครับน้องเตอร์นะครับก็ทำเต็มที่แล้ววันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องเตอร์นะครับทั้งน้องเตอร์และคุณยายละเอียดนะครับ

กลัวหลานจะไม่มีค่าเทอมไปโรงเรียน
ที่ที่ยายให้นะครับผมก็ตั้งใจจะทำเล้าไก่นะครับ
เพื่อเลี้ยงไก่เพื่อส่งตัวเองเรียนด้วยแล้วก็เลี้ยงยายด้วยครับผม
ถ้าทำเสร็จมาแล้วมีไก่มาเลี้ยงทำธุรกิจทำเงินได้

ยาย ถ้าหนูเลี้ยงไก่ได้เงินจะมาเลี้ยงยายนะ

มันต้องได้สิ
ถึงวันนี้จะทำความฝันไม่สำเร็จนะครับ
ก็ผมจะกลับไปตั้งใจทำงานนะฮะ
เพื่อหาทุนมาทำเล้าไก่ของผมให้สำเร็จให้ได้นะครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ

ที่บ้านของหนูมีสมาชิกครอบครัวอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะ
แม่ล้างไตสี่ครั้งต่อวันนะคะ
ยายของหนูมีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันเบาหวานไขมันค่ะ
พี่ชายเคยประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำความจำเสื่อมโดยจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ
ตอนน้องขวัญเด็กๆสมองเขาโตเกิดน้ำคั่งที่สมอง
หมอก็ต้องเจาะแล้วใส่บอลลูนที่หัวค่ะ
ทุกวันนี้หนูเจ็บปวดทรมานมากเลยค่ะ